คุณผู้ชมคะข่าวนี้ต้องบอกว่าความสวยเป็นเหตุจริงสำหรับพี่เอ๊ชุติมาของเราค่ะคุณผู้ชม
นี่ขนาดว่าประกาศตัวว่ามีแฟนเด็กแล้วแต่ก็ยังมีหนุ่มชอบทักแชทมาขายขนมจีบกันใหญ่

ใช่มีทั้งจีบจริงจีบจางมีทั้งแนวจิตส่งภาพแปลกมาให้
รวมไปถึงชาวต่างชาติที่ชอบวีดีโอคอลมาหาดึกร้อนใจจนแฟนเด็กอย่างน้องฟรองก์ต้องถามว่าเป็นใคร
แล้วก็จัดการบล็อกให้ทันทีเพราะพี่เอ๊ทำไม่เป็น
ถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อไปดูให้เห็นกับตาจ้า
เป็นหน้าผู้ชายเอาแล้วฟ้องให้ใครเขาไว้
เนี่ยให้เขาไปทั่วรับเฟสรับไปทั่ว
คือเป็นคนเล่นเฟสไม่ค่อยเก่งเขาบอกเขาชอบชอบจังเลย
เป็นผู้หญิงที่เพอร์เฟคมีครบเนื้อนมไข่อะไรอย่างนี้
เราก็เริ่มว่าเอ๊ะอีนี่โรคจิตเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่คุยกับเขานะคะ
ก็เลยบอกว่าใครกิ๊กเหรอบอกไม่ได้กิ๊กกิ๊กอะไรล่ะฟ้องก็มาดูหน้า
พอดูหน้าเสร็จก็งั้นงั้นอะว่ะ เสร็จแล้ว
ฟ้องค่ะบล็อกเลยค่ะอะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่ไม่ดี
ผู้ชายที่แบบว่าวุ่นวายอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นโรคจิตชอบส่งรูปนมตุ้ม
หรืออะไรเข้ามาเนี่ยไม่ต้องดูบล็อกบล็อกเขาเลือกทีนี้เขาเลือกเลย
นั่งบล็อกให้เลยค่ะใครมานมตุ้มตุ้มใส่แล้วแบบมาทักฟ้อง
นัดฟ้องไปกินข้าวเราก็บล็อกเหมือนกันเราก็บอกฟ้องให้บล็อกตัวนั้น
เราทำไม่เป็นไงบอกฟ้องบล็อกบ้างเลยบล็อกบล็อกอะไรอย่างนี้
เออบล็อกไปให้หมดเลยค่ะแล้วที่สำคัญคู่นี้เนี่ยเขาอยู่เตรียมแสดงงานอยู่แล้ว
อิจฉามากเลยคู่นี้เขาห่างกันเนี่ยสามสิบเอ็ดปีนะคุณผู้ชม
ใช่แต่ว่านั่นแหละอายุไม่เป็นอุปสรรคสำหรับความรักนะจ๊ะ